จะพาไปดูเรื่องราวแบบอุ้ยหวัดเสียวหวัดเสียว
แต่บอกก่อนว่าห้ามกระพริบตา

สุดยอดคอแข็งสามารถงอเหล็กได้

วันนี้คุณลุงมีอะไรมาโชว์ให้เราดูอีก
ติดตามกับช่วงแปลกแวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
โชว์ที่ต้องอาศัยความสามารถนะครับ
โอ้ย โอ้ เฮ้ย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

แต่ว่าจะอึ้งแบบไหนตามผมไปดูเลยครับ
โอ้ยสวัสดีครับคุณลุงฮะ
นี่คือคุณลุงฝนนั่นเอง

โชว์ไปสามโชว์ผมเนี่ยถึงกับลุ้นตัวโก่งเลยนะครับคุณลุง
แต่ก่อนที่จะโชว์ผมเห็นคุณลุงเนี่ยวอร์มร่างกาย

เฮ้ยโอ้ยคุณลุงไม่ต่อยผมนะฮะ
อันนี้สร้างพลังแบบมั่นให้มั่นใจ

เนี่ยฮะ มือต้องไงฮะ โอเค

คุณลุงครับมีโชว์อะไรที่คุณลุงจะโชว์ให้พวกเราดูบ้างครับ
เรียกว่าเป็น ชุดเบาๆแต่ใช้ ฝีมือครับ ฮะ อืม

ครับ ครับเหมือนปลาปลาลูกโป่งอะนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับให้ดูอุปกรณ์สักนิดนึง

โอ้แหลมจริงฮะนี่คือของจริงฮะ คุณลุงจะ

ครับเคยเคยโดนเคยโดนไหมฮะ เคยโดนบ้าง โอ้ยคุณลุงพร้อมไหมฮะ อ่าแล้ว ครับ
พร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ อุ้ยหนึ่งเข้าสอง เข้าสามครับโอ้ย
อีกโชว์หนึ่งฮะคุณลุงเรียกว่าโชว์อะไรนะฮะ

แต่ว่าต่อไปที่น่าลุ้นก็คือ ผมจะต้องเป็นคนถือบ้างแล้วครับ

สามอ้าย อย่าเพิ่ง
มันก็เสียวอยู่
เฮ้ยเข้าโอ้โหเหลืออีกสองดอกโอ้โห
อีดอกเดียว

นับว่าเก่งมากจริงๆนะครับ
โชว์ต่อไปครับคุณลุงอันนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกัน

วิธีก็คือคุณลุงเนี่ยจะตบเข้าคอแล้วทำให้ตะเกียบหัก

เอาละครับเฮ้ยผมก็เสียวแทน
โชว์นี้เป็นโชว์ที่ต้องอาศัยความสามารถนะครับ
แล้วก็ความฝึกฝนมาอย่างยาวนานนะ
โอ้ยโอ้
โอ้โห คุณผู้ชมครับโอ้โห คุณผู้ชมดูฮะ ไม่เป็นอะไรเลยครับ

นี่แหละครับลุงฝนจอมพลัง
ซึ่งลุงฝนเองก็ทำอาชีพแปลกแบบนี้
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
และแต่ละโชว์ก็อันตรายแบบนี้

โอ้ต่อไปครับบอกเลยว่าโอ้โหผมหายใจไม่ทั่วท้องเลย

วิธีการก็คือเอาเหล็กเนี่ยลัดคอคุณลุงแบบในหนัง
ใครเคยดูหนังฮะรัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ

คือถ้าเดินลมปานหรือว่าสร้างพลังไม่ดี

แล้วถ้าเกิดรัดแล้วเต็มที่ไม่ปล่อยก็สลบ
ถ้าหายใจไม่ทันก็ตายครับ
โอเคนะฮะถ้าลุงพร้อมแล้วบอกนะครับ

ทั้งลุ้นทั้งเสียว
ขอบอกเลยนะครับว่าแต่ละโชว์เนี่ย

ซึ่งลุงฝนเองเขาก็ฝึกฝนทุกวัน
ชำนาญและรู้เทคนิคต่างเป็นอย่างดี

ใครอยากดูโชว์แบบนี้เห็นบอกว่ามีมากกว่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีมากครับ ติดต่อที่เบอร์อะไรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ
ฟ้าฝนเหล็กแปลกพิษดารครับ
ขอขอบพระคุณคุณลุงมากเลยนะครับ ครับ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ